เรื่องราวของฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ก็ถือว่าเป็นปีที่มีภารกิจค่อนข้างหนักเลยนะครับ
โดยเฉพาะภารกิจในการเรียกศรัทธาในช่วงครึ่งปีแรกนะครับ
เริ่มกันที่โปรแกรมของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
ในปีนี้เนี่ยแน่นอนว่าเจอภารกิจตลอดทั้งปีมีให้ชมตลอดทั้งปีอย่างแน่นอนครับ
แม้ว่าจะมีสถานการณ์โควิด สิบเก้า ครับเริ่มจากฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ
สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยทีมชาติไทยมีแปดแต้มจากการลงสนามห้าเกมนะครับ
อยู่อันดับที่สามของตารางแล้วก็มีแต้มตามหลังเวียดนามอยู่สามแต้ม
หลังจากนี้ครับสามนัดสุดท้ายถ้าทีมชาติไทยเก็บได้เก้าแต้มเต็มนะครับ
ก็ยังมีโอกาสเข้ารอบต่อไปสูงครับหรืออย่างน้อยครับก็อาจจะต้องลุ้นเป็นอันดับสองที่ดีที่สุดนะครับ
คือถ้าได้เก้าแต้มเนี่ยการันตีเข้ารอบแน่นอนแต่ว่าถ้าได้น้อยลงมาเช่นเจ็ดหรือหกเนี่ยก็อาจจะต้องลุ้นกันต่อนะครับว่าทีมชาติไทยจะได้ไปต่อในรอบสิบสองทีมสุดท้ายหรือไม่
โปรแกรมหลังจากนี้ครับย้ำกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ยี่สิบห้า มีนาคมครับพบอินโดนีเซียเล่นในบ้านนะครับ
สามนัดนี้ยังไงมีแข่งแน่นอนครับแล้วต้องจบก่อนเดือนมิถุนายนด้วย
นะครับแล้วก็จะชี้ชะตาด้วยครับว่าทีมชาติไทยจะอยู่ในเส้นทางการไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่กาตาร์หรือเปล่า
ครับ คราวนี้มันจะอยู่ที่ครึ่งปีหลังด้วยครับก็คือถ้าสมมติครึ่งปีแรกผลงานผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมได้เนี่ย
ลุยต่อเลยนะครับในช่วงครึ่งปีหลังกับการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายของโซนเอเชียนะครับ
ซึ่งก็จะมีโปรแกรมแข่งขันกันในเดือนกันยายนตุลาคมและพฤศจิกายน
จะมีโปรแกรมประมาณ ห้าถึงเจ็ด เกมนะครับถ้าเกิดว่าผ่านเข้ารอบไปได้
แต่ถ้าสมมุติทีมชาติไทยไม่ผ่านเข้าไปเล่น สิบสอง ทีมสุดท้ายภารกิจของทีมชาติไทยยังไม่จบครับ
ทีมชาติไทยก็จะต้องเข้าไปเล่นในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกที่จะคัดอีก สิบสอง ทีมนะครับไปแข่งขันในรอบสุดท้ายที่ประเทศจีนครับ
เบื้องต้นก็น่าจะมี สองถึงสาม นัดนะครับโปรแกรมจะอยู่ช่วงเดือนกันยายนตุลาคมและพฤศจิกายนครับ
กำหนดแข่งขันใหม่ก็คือ ห้า ธันวาคมถึง หนึ่ง มกราคมนะครับ ก็จะเป็นรายการที่มีศักดิ์ศรีเป็นเดิมพันครับ
แม้ว่าฟุตบอลรายการนี้เนี่ยทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะเคยประกาศยืนยันแล้วนะครับ
ว่าจะใช้ผู้เล่นดาวรุ่งบางส่วนเข้าแข่งขันครับแล้วก็อาจจะไม่ใช่ผู้เล่นหลักทั้งหมด
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าทีมชาติไทยก็มีความหวังในรายการนี้ครับ
และความท้าทายมันอยู่ที่การเล่นเย่าเยือนทุกนัดตั้งแต่รอบแรกถึงรอบชิงชนะเลิศนี่เลยครับ
ทำให้ทุกปัจจัยมันมีความสำคัญไปหมดนะครับปลายปีก็เป็นศึกใหญ่ครับ
เราเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายมาได้นะครับครั้งนี้เนี่ยรอบคัดเลือกก็จะแข่ง ยี่สิบสาม
ถ้าเข้ารอบก็จะไปแข่งในรอบสุดท้ายในปี สองพันยี่สิบสอง ต่อไปนะครับ
แต่ว่าในครั้งนี้ก็ไม่ใช่การคัดเลือกไปโอลิมปิกนั่นเองครับ
จากนั้นไม่ถึงเดือนเนี่ยทีมชุดนี้ก็จะแข่งต่อเลยกับฟุตบอลซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เวียดนามนะครับ
ระหว่าง ยี่สิบเอ็ด ถึง สอง ธันวาคม เป็น ยี่สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายน ถึง สอง ธันวาคมนะครับ
ไม่ว่าทีมชาติไทยจะใช้ผู้เล่นชุดใดก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ารายการนี้ก็เหมือนมีศักดิ์ศรีค้ำข้ออยู่เหมือนกันนะครับ
ที่จะสิ้นสุดลงในช่วงปลายปีครับ
ก็จะเป็นบทพิสูจน์ตลอดทั้งปีนี้นะครับว่าทีมชาติไทยจะมีผลงานอย่างไร
ตรงนี้ก็คงจะต้องอยู่ที่ผลงานของทีมชาติไทยเป็นตัวตัดสินด้วยครับ